ท่านผู้ชมครับมีคุณแม่ของเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนึงตอนนี้ต้องการเลือดให้กับลูกชายด่วนนะครับ
นี่คือน้องบอสนะครับตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่ คือถูกแทงนะฮะ
คู่อริเนี่ยแทงจนบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่ของน้องบอสบอกว่าลูกชายอายุสิบสี่ปีนะครับ
ถูกแทงเข้าที่หน้าท้องจนไส้ทะลักเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่ถนนศรีภูวนาถ
บริเวณสวนสาธารณะริมบึงในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตีสองครึ่งของวันที่สิบหกพฤศจิกายนในคืนวันนั้น
ตอนนี้บอสนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ
ร่างกายไม่ตอบรับสนองเลือดกรุ๊ปอื่นเลยนะครับ
บริจาคส่งไปให้น้องบอสได้น้องบอสตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วเหตุการณ์ที่บอสถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ไม่ได้ถูกแทงจนเจ็บคนเดียวนะครับมีเพื่อนอีกคนนึงที่ไปด้วยกันแล้วถูกแทงเหมือนกัน
ชื่อเต นี่เตอายุสิบห้า มีบาดแผลทั้งถูกแทงทั้งถูกฟันเขาที่กลางหลังนะครับ
ไอ้แผลที่แทงเนี่ยเข้าชายโครงขวาทะลุปอดเลยนะฮะ
ยังอยู่โรงพยาบาลเหมือนกันแต่ว่าพ้นขีดอันตรายแล้วแต่บอสเนี่ยหนักกว่า
เพราะถูกแทงเข้าหน้าท้องจนไส้ทะลัก นี่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเราไล่ให้นะฮะนี่คือเตนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามคดีนี้ตามเรื่องนี้นะครับ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะช่วงคืนวันที่สิบหกพฤศจิกายนวันเกิดเหตุ
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่เตมาแล้วนะฮะเตถูกแทงมาแล้วนะครับ
วิ่งแบบเนื้อตัวเปื้อนเลือดมาเลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่เปิดเข้าไปเนี่ยเป็นโต๊ะสนุกนะฮะเป็นร้านโต๊ะสนุกเกอร์
ลูกค้าที่โต๊ะสนุกเขาก็ให้การช่วยเหลือกัน
นี่ฮะนี่อีกมุมหนึ่งนะครับ
นี่แดงที่ที่เสื้อตรงหน้าอกนั่นคือถูกแทงมานะครับ
คือหลังจากที่เข้าไปขอความช่วยเหลือในร้านเนี่ย คนก็กำลังโอ้โหกำลังชุลมุนวุ่นวายกำลังสอบถามกันเลยนะฮะ
จะมีกลุ่มคนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ผ่านมาสองคันนะฮะ
นี่เห็นไหมฮะ แล้วหลังจากที่คนก่อเหตุขี่รถผ่านไปเนี่ย
ชาวบ้านที่โต๊ะสนุก เขาก็พาเตส่งโรงพยาบาล
นี่ฮะ ขณะเดียวกันบอสนี่ก็ถูกแทงบาดเจ็บสาหัสนะครับ ค่ะ
ก็ไปช่วยเหลือกันจากจุดเกิดเหตุแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
แต่เจ็บหนักกว่าเตเยอะเลย นี่กำลังจะช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลกำลังคุยคุยกันอยู่นี่
จักรยานยนต์ผ่านมาต้องพาเข้าไปหลบก่อนนะ
พอมีคนขี่จักรยานยนต์ผ่านไปที่เป็นคนก่อเหตุไปแล้วเนี่ย
พลเมืองดีเขาถึงมาพาไปส่งโรงพยาบาล
ทีนี้เราได้คุยกับเตนะครับถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงถูกไล่กันแทงจนเจ็บปางตายขนาดนี้ นี่ฮะ
อันนี้เราได้รับอนุญาตจากทางคุณหมอนะฮะที่โรงพยาบาลแล้วก็ผู้ปกครองของน้องเตเรียบร้อยแล้ว
เตบอกว่าในคืนวันนั้นก่อนเกิดเหตุเนี่ย เตได้ทักแชทไปหาเพื่อนผู้หญิงคนนึง ชื่อปูเป้ นี่นะ
ก็ทักไปปกติธรรมดานะที่เตเขาบอกทักแบบทักทักอ่าเพราะว่าปูเป้เนี่ยเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนปฐม
โดยเตบอกว่าเตไม่รู้ว่าตอนนี้ ปูเป้เนี่ย คบกับแฟนอยู่แล้วแฟนเนี่ยเป็นคนตอบแชทนะฮะ
คิดว่าปูเป้เป็นคนตอบแชทที่ส่งข้อความไปบอกทักทักเนี่ยแล้วมีแชทกลับมาเนี่ย ไม่ใช่ปูเป้ อืม
ผู้ชมครับ แถวแถวสวนสาธารณะริมบึงในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่กลาง
ดึกนะฮะสิบหกพฤศจิกายนเตบอกว่าไปถึงเจอวัยรุ่นอยู่ห้าคนถือ
มีดดาบรออยู่เลย แล้วถามว่าคนไหนชื่อเต แต่ทั้งเตกับบอสเนี่ย
ไม่บอก ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ถามอะไรต่อฮะลงมือแทงเลยฮะ ซึ่งเตยืน
ยันว่าที่ทักไปว่าแบบทักทักอะไรเนี่ยไม่ได้จะจีบปูเป้แค่ส่งข้อความไป
ไม่ได้คิดอะไรพี่ รู้รู้ไหมว่าเขามีแฟนอยู่ ผมก็ไม่แน่กันพี่ อ่าแต่เป็นเพื่อน

เขาถามว่าคนไหนชื่อเต้แล้วไม่มีใครตอบ
แล้วเขาก็ลงมาฟันเบิร์ตเสร็จมาฟันน้องต่อ
น้องหันไปเห็นบอสบอสจะวิ่งแล้ว
แล้วก็ยกมือไหว้ขอร้องมันพี่
แล้วทีนี้น้องก็วิ่งต่อ

แม่ของบอสบอกว่าอาการลูกชายตอนนี้ทรงตัวนะฮะ
คุณหมอเนี่ยผ่าตัดเอาลำไส้เนี่ยเข้าไปในช่องท้องแล้ว
เมื่อวานนี้ เพราะว่าถูกแทงจนแบบไส้ทะลักออกมาเลย ค่ะ
แต่ว่ายังต้องการเลือดเยอะมากนะฮะ
ท่านผู้ชมถ้าจะบริจาคเลือดกรุ๊ปนี้นะครับ
ให้กับน้องบอสก็บริจาคเลือดได้นะครับ
แล้วก็ส่งไปยังโรงพยาบาลหาดใหญ่นะฮะ
หรือว่าใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็ไปที่นั่นก็ได้นะครับ

แม่บอกว่าลูกชายอาจจะถึงขั้นหัวใจล้มเหลว
ตอนนี้มีคนบริจาคเลือดเข้ามาบ้างแล้ว
แต่มันยังไม่พอเพราะว่าเลือดกรุ๊ปนี้หายาก
คุณหมอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าณขณะนี้ก็คือ

ส่วนมากแล้วนะไปไหนก็คือไปกับแม่ตลอด
ไม่คิดเลยว่าครั้งนี้เขาจะออกมาข้างนอก
คนกับกับเพื่อนอะเนาะ มันมัน
มันบอกไม่ได้เลยว่าแบบแย่ขนาดไหนอะนะ

คุณหมอบอกว่า ก็เลือดมาเรื่อยดีกว่าแม่
ถ้าเกิดยังไงก็ขอได้ก็ขอให้เอาเลือดมาก่อนดีกว่า
เพราะอย่างอื่นหมอเขาก็ช่วยอยู่แล้วเนอะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับ
เราตรวจสอบไปยังตำรวจสภหาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับเจ้าของท้องที่นะฮะ
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วมีอยู่ห้าคนนะ
ก็ตรงตามที่เตเขาบอกเลยนะครับเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลยนะฮะ
ไปตามจับได้หนึ่งคนชื่อดรีมอายุ
สิบห้าส่งตัวฝากขังไปเรียบร้อยแล้วที่สารเยาวชน
อีกคนนึงมามอบตัวชื่อน็อตอายุสิบห้า
คนนี้คือมือแทงเลยนะฮะเป็นคนแทงเปย์กับบอสนะฮะ
และน็อตคือแฟนของปูเป้ ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
มามอบตัวก็เลยให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน
เหลืออีกสามคนถูกแจ้งข้อหาเดียวกัน
ร่วมกันพยายามฆ่ายังจับไม่ได้นะฮะ
ก็คือเปรมชาญแล้วก็กายนี่ฮะเปรมซานแล้วก็กายนะครับ
ตำรวจบอกว่าเตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะฮะถ้าอยาก
ถ้ายังไม่มามอบตัวอีกนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวลองฟังอีกฝั่งหนึ่งหน่อย
เราไปคุยกับน็อตนะน็อตที่ได้ประกันตัวออกมานะครับ
นี่ฮะตำรวจบอกนี่คือแฟนของปูเป้
แล้วคนไปเป็นคนไปแทงเขา
น็อตบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เปเนี่ยทักแชทมาหาปูเป้แฟนเขา
ซึ่งความจริงเนี่ยเขามั่นกันแล้ว

ตอนที่เตทักมาหาปูเป้
น็อตบอกผมเนี่ยเอามือถือของแฟนเนี่ย

นี่เขาก็เอาแชทมาให้ดู
เขาบอกเอาละข้อความแรกเนี่ยส่งมาจริงทักทัก
ใช่ แต่มันมีข้อความตามมาอีก

มันเป็นลักษณะของการชวนกันออกไป
เพื่อที่จะไปมีอะไรด้วย
อันนี้น็อตเขาอ้างนะน็อตเขาอ้างนะครับ

ยังส่งภาพถุงยางอนามัยเนี่ย

เห็นส่งภาพถุงยางอนามัยมาแบบนี้เนี่ย
เขาบอกอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
เขาก็เลยวีดีโอคอลไปหาเตเลย
พอเตเห็นว่าคนที่วีดีโอคอลมาเนี่ย
ไม่ใช่ปูเป้แต่คือน็อต

เพื่อจะมาเจอกันเพื่อให้เคลียร์ใจกัน
แล้วน็อตบอกผมไม่ได้เป็นฝ่ายนัดสถานที่
ไม่ได้ว่าหลอกเขาให้เพื่อจะออกมาแทงอะไรอย่างนี้นะ
เตนั่นแหละเป็นคนบอกเองว่าจะเจอกันที่ไหน
แล้วพอไปถึงจุดนัดเจอเนี่ยที่จะเคลียร์กันเนี่ย
เปเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายทางเขาก่อน
ก็เลยควักมีดออกมาแล้วก็แทงใส่ไป
ยืนยันว่าเพื่อป้องกันตัว
ไม่ได้ตั้งใจจะให้อีกฝั่งเนี่ยเจ็บขนาดนี้
บนึงว่าตีทักแล้วก็ผมโทรไปว่า เปิดกล้องเห็นใบหน้าเรียบร้อยเขาก็โยนสองคนตอนนั้นผมก็เห็น
ถึงผมก็ด่าไปว่าโทรมาทำไม ทักในเชิงไหนครับแบบว่า เยียวอะ ขอมีเพศสัมพันธ์อะเขาเริ่มขอว่าสี่เก้าไม่อะไรสี่เก้าก็มีหัวใจสี่เก้าอะไรนะถนัดมือผมว่าอะไรเพื่อนอะไรแบบนี้
ในใจมันก็สงสารแต่มันไม่สมควรนะพี่ผมว่า อ่าก็เดี๋ยวรอตามตัวอีกสามคน

คนหนึ่งก็ถูกฝากขังที่สารเยาวชนและครอบครัวไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ส่วนน็อตเนี่ยมือแทงเนี่ย

เพราะว่ามามอบตัวตำรวจเลยให้ประกันตัวในชั้นการสอบสวนนะฮะ